เรื่องกรณีที่มีคลิปออกมาว่าเป็นคนขับรถ
ลงมาด่าแบบเปิดกระจกด่า
รถที่จะต้องแบบรถกู้ชีพรถพยาบาลแบบนี้ค่ะ

คือเขาได้รับแจ้งมาว่ามีผู้ป่วยแน่นหน้าอกอยู่ที่หมู่บ้านนี้

ทีนี้ปรากฏว่าจังหวะที่กำลังไปรับเนี่ย

สุดท้ายผู้ป่วยที่เขาต้องไปรับเนี่ย

ตำรวจสพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ก็นำคู่กรณีนายนัชพลสาคอน
คนขับรถตู้กู้ชีพโรงพยาบาลบางบัวทอง

คนขับรถกระบะไปเจรจากลายเกลี่ย
แล้วก็แจ้งข้อหาประมาทร่วมทั้งสองฝ่ายนะคะ
เปรียบเทียบปรับกันไปคนละสี่ร้อยบาท
นายชัยวัดบอกว่าเดี๋ยวจะออกค่าปรับให้นายนัชพล
แต่ฝ่ายหลังบอกไม่เป็นไรออกเอง

ก่อนเกิดเหตุเขาได้รับแจ้งมาจากศูนย์สั่งการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
บอกว่าให้รีบไปรับผู้ป่วยอาการแน่นหน้าอก

อยู่ตำบลบางรักพัฒนาในอำเภอบางบัวทองนี่แหละค่ะ

พอรีบไปเนี่ยระหว่างทางไปเฉียวชนกับรถกระบะของนายชัยวัฒน์เข้า

ให้นายชัยวัดไปรอเขาที่โรงพยาบาล

คือเขาก็คิดว่านะคะคงจะกลัวหนีหรืออะไรก็แล้ว
แต่บอกว่าไม่ได้ต้องรอประกัน
ไปถามนายชัยวัดนายชัยวัดบอกว่า
ก็ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลบางบัวทอง
ที่นายนัชพลบอกให้ไปรอเนี่ยมันอยู่ที่ไหน

กำลังต้องไปรับคนป่วยค่ะ

รู้ครับ รู้แต่ว่าเขาบอกว่าให้ไปที่โรงพยาบาลไป
แล้วก็มีรถมาก่อน

เขาก็ไม่บอกแล้วเขาก็ลงมาเขาก็ไม่ได้ว่า ก็พี่

บอกว่าไปรอที่โรงพยาบาลไง
เขาบอกเขาจะไปรับคนป่วยก่อน
พี่เขาบอกว่าพี่ไม่ยอมให้ไป
ตอนนี้คนป่วยเสียชีวิตแล้ว แล้วก็มีรถมาจอด
เขาเปิดเสียงเปิดไฟไปไม่ใช่เหรอพี่ ด้านร้อย
ตำรวจโทเอื้ออังกูลชินโชธ

พบางบัวทองก็ได้บอกหลัง
จากเดินทางไปชนะสูตรศพนางชูศรีอ่อนสัมพันธ์วัย เจ็ดสิบสี่ ปี ผู้ป่วยที่เสียชีวิตจาก

ทันเนี่ยนะคะ ร้อยตำรวจโทเอื้ออังกูลบอกว่าญาติผู้เสียชีวิต
บอกว่าขอดูหน้าหน่อยได้ไหม
ไม่ยอมให้รถกู้ชีพไปรับคนป่วยจนทำให้นางชูศรีต้องเสียชีวิต
แต่ติดที่ว่าต้องจัดเตรียมงานศพก็เลยไม่ได้มาดูหน้า
เรื่องนี้เตือนกันเตือนกันแล้วกันนะคะ
ว่าอยากที่จะให้คิดถึงกันเยอะ
เรื่องของคือจริงอยู่หลายครั้งหลายคราที่เราไม่รู้ว่า

มันมีบางครั้งบางข่าวที่ออกมาว่าเขาทำธุระส่วนตัวแล้วเปิดใช้รถราชการ
ก็มีเหมือนกันแต่อย่างน้อยคืออยากให้เราคิดไว้ก่อนแล้วกัน
ว่าเขาต้องทำหน้าที่คือเวลาเห็นรถพยาบาล
รถฉุกเฉินอะไรนี้เราเลี่ยงได้เราหลบให้เขานะฮะหลบให้หน่อย
เบียดให้หน่อยให้เขาผ่านไปก่อนถ้าเขาทำหน้าที่จริงของเขา
ก็จะเป็นการช่วยชีวิตของคนได้อีกหลายต่อหลายคน
เข้าใจแหละว่าก็กลัวว่าอาจจะแบบหนีหรืออะไรยังไงแต่ว่าคืออย่างน้อยถ้าหนีเนี่ย
เป็นรถราชการมันตามถูกรถโรงพยาบาลมีชื่อมีป้ายมีทะเบียนอะไรก็คิดว่า
มันน่าจะตามถูกอย่างน้อยก็อยากให้นึกถึงเรื่องนี้เอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ
เรื่องของความเข้าใจนะครับ